ยังมีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปทานนะครับ
นี่ขนมจีนขนมจีนเนี่ยเรานำเสนอกันแทบทุกวันแล้วแต่ขนมจีนทอดอะ

บวกกับน้ำยาที่แบบว่าไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมาทำเหมือนกันกับน้ำยาหมึก

ลงไปเลยที่สุราธานีไปเจอกับนี่ขนมจีนนางฟ้าน้ำยาเทพ
เป็นฉายาของขนมจีนทอดและน้ำยาไข่หมึกครับ

ประมาณนั้นอีกหนึ่งเมนูแปลกของชาวเมืองสุราธานีที่ร้านนี้
ขนมจีนทอดเจ้าเดียวในสุราชชื่อร้านเขานะ
ก็เป็นของนางสาวกระหนกวันศรีทองแก้วนะครับ
เจ้าของร้านเขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่าตนเองเป็นคนที่ชอบทานขนมจีน
แล้วก็มีโอกาสไปทานขนมจีนจากร้านอื่นหลายร้านเลยทีเดียวในจังหวัดทางภาคใต้
ก่อนที่จะตัดสินใจไปเรียนหลักสูตรเชฟเพิ่มเติม
ไปเรียนมานะจากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานที่ สิบเอ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานี
เมื่อมีพื้นฐานดีแล้วก็ตัดสินใจเปิดร้านขนมจีนมันซะเลย
ก็มีไอเดียสร้างความแตกต่างครับเพื่อเป็นจุดขายให้กับร้านของตัวเอง
ก็คือคิดค้นเมนูขนมจีนทอดและน้ำยาไข่หมึกขึ้นมา
งานนี้ได้รับการตอบรับดีเกินคาดลูกค้ามาเพียบมาตึมเลยทีเดียวนะครับ
เจ้าของร้านก็จะสาธิตนะวิธีการทอดเส้นขนมจีนให้ดูเป็นยังไงดูกันหน่อย
ขั้นแรกก็ตั้งกระทะเลยใส่น้ำมันลงไปเอาให้มันร้อนพอดี

เพราะว่านมจีนพอมันโดนน้ำมันร้อนแล้วเนี่ยมันจะฟูฟ่องแบบนี้
อารมณ์เหมือนหมี่กรอบเนอะ
แต่ว่าเส้นจะเป็นเส้นแบบเส้นขนมจีน
ถูกต้องครับนี่ต้องรีบเอาขึ้นมันจะพองฟูแบบนี้ครับ
เขาก็ให้ฉายากับขนมจีนทอดแบบนี้ว่า

มันมีเส้นเป็นสีแบบนี้
อ๋อแล้วแบบดูแบบเหมือนอยู่บนปุ๋ยเมฆ
อแล้วมันก็ดูแบบสวยงาม
ราวกับนางฟ้าเขาว่าแบบนั้นนะครับ

สีเนี่ยได้มาจากใบเตยนี่สีเขียวนะครับ

เป็นสีธรรมชาติทานได้สบายใจครับ

แล้วก็ฉายาอีกอย่างหนึ่ง

การทำน้ำยาในจังหวัดสุราธานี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

เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยจริงแล้ววิธีการทานไม่ยากครับ

คือมันเส้นแบบฟูไงคุณชนะมันจะกินลำบากหรือเปล่า
มันจะแบบติดจมูกติดตาอย่างนี้หรือเปล่า

พอเวลาราดน้ำยาลงไปเนี่ยน้ำยาไข่หมึกเนี่ย
เส้นขนมจีนที่มันฟูนะน้องนิวนาวนะ

มันจะค่อยยุบลงยุบลงยุบลง

ประมาณนั้นแล้วก็เอาช้อนเนี่ยนะครับบรรจงเคลียร์
ทานคู่กับผักเครื่องเคียงหลากหลายชนิด
ภาคใต้เขาผักเยอะอยู่แล้ว แล้วเป็นผักที่เป็นผักพื้นถิ่น ทาน อร่อยอร่อยนี่มารงมาระอะไรก็มีเหมือนกัน โอ้ จริงๆ อืม อืม

ใช่แล้วล่ะแล้วก็ราคาไปดูราคากันหน่อยนะครับราคาเนี่ยเขาบอกว่าไม่แพงนะ

เยอะแยะมากมายหลายเมนูเนี่ยมันจะเริ่มต้นอยู่ที่สักประมาณสี่สิบห้าบาท
ส่วนเมนูขนมจีนทอดน้ำยาไข่หมึกที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นราคาชุดละหกสิบบาทเท่านั้นเอง

ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนจะโอ้โหอลงกงอลังการแต่ว่านี่ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ
ชาวสุราชไปทานกันหน่อยแล้วกันนะครับ
ร้านนี้อยู่แถวริมถนนฉลกรัฐซอยเก้าทับ
ห้าหมู่สี่ตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
ไปก็ได้ทุกวี่ทุกวันอร่อยแบบคุณพี่เขาแบบนี้ซุบซับซุบซับ
กันตั้งแต่ในช่วงเวลาเก้าโมงจนถึงสิบเก้านาฬิกาก็ทุ่มหนึ่ง

ขนมจีนทอดเจ้าเดียวในสุราชชื่อยาวหน่อย
แต่ลองเสิร์ชหาดูในเฟซบุ๊คผมว่าน่าจะเจอนะครับ
นมจีนทอดเจ้าเดียวในสุราชเออเรียกกันแบบภาษาปากง่าย

โอ้โหเด็ดแบบนี้ใครอยู่แถวนั้นต้องไม่พลาด